เรื่องพี่พิมพ์ริพายขายทุกอย่างขายไปด่าไป
เอ้าจะไปด่าใครอะขายไปด่าไป
พิมพ์ริพายก็เป็นคนใจกุศลอยู่แล้ว

รอบนี้พิมพ์ริพายบอกย้อนไปเมื่อหลายเดือนก่อน
อยากจะช่วยตั้งโรงพยาบาลสนาม
ไปไปมาให้คนไปติดต่อให้คนเปลี่ยนหน้าไปติดต่อ
อยากจะให้การช่วยเหลือต่อให้ใครเปลี่ยนหน้าไปติดต่อ
และจะสร้างโรงพยาบาลสนามทางสำนักงานเขตเขาไม่ยอมให้สร้าง
พิมพ์ริพายบอกกลัวได้หน้าไหม

ฟัดนะเขาไล่เอากูเปลี่ยนคนไปบอกอย่าให้เขาซ้ำอย่าให้จำได้นะมึงเปลี่ยนวิธีการพูดเขาไล่กูเปลี่ยนไป
แต่ว่าไม่ท้อนะแต่ว่าไม่ท้อนะเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนคอยดู เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ เฮ้ย พี่ต้นเพลินว่ะขอฟังต่อได้ไหม

พิมพ์ริพายเขาจะกดเองนะเขาพูดเองกดเองขายเองด่าเองเลย
รอบนี้ เนี่ยคือ พยายามทำหลายรอบแล้วแต่ไม่สำฤทธิ์ผลที่ คลองเตยนะให้คนนะไป ฟักนะ
เพราะว่าคงมีคนไม่อยากให้มันดังกว่า
ว่าอย่างนั้นคือสมมุติถ้าโรงพยาบาลสนามนี้
เกิดจากพิมพ์ลี่พายและสำนักงานเขตจะเอาหน้าไว้ไหน

อยากมีใจกุศลแต่เจอคนสกัดกั้นนะครับ
นี่คืออีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเรื่องสถานการณ์โควิดฮะ